สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณชนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ฝนครับ
วันนี้นะคะมากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน คู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์
ที่มาเจอกันแบบนี้วันนี้วันเสาร์นะเจอกับผมชนะและพี่ฝนคนสวยสวัสดี
สวัสดีอีกครั้งค่ะคิดถึงจังเลยอะ
คิดถึงจริงอาทิตย์หนึ่งเจอแค่ครั้งเดียวนี่ไม่น่าจะพอแล้วนะ
อยากเจอหลายครั้งไหมคะ งั้นมาทุกวันเลย
ตอนนี้ฝนมาทุกวันเลย ค่ะ โอ้ จริงนะมาแล้วเนี่ยบางทีนะมาแป๊บเดียวบ้างมานานบ้าง
ฝนที่ว่าก็คือฟ้าฝนใช่ไหม ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้ติดฝนกันงอมแงมเลยค่ะเอ้ย
ฝนไม่ใช่สารเสพติดนะไม่ต้องไปติดขนาดนั้น
วันนี้เรามีของรางวัลมาแจกอีกแล้วค่ะ ใช่ครับกับบัตรกำนันมูลค่าห้าร้อยบาทจากบิ๊กซี
ใช่ค่ะ ทำยังไงคะ ทำยังไงถึงจะได้
ก็แค่ส่งข้อความไลน์มานะครับแล้วตอบคำถามเราหน่อยว่า
หนึ่งข่าวที่สะบัดโดนใจคุณผู้ชมในวันนี้คือข่าวอะไร
ข่าวที่คุณชอบ ที่สุดนะคะชอบข่าวอะไรส่งเข้ามาหาเรานะคะ
บอกมาแล้วอย่าลืมแฮชแท็กคือไอ้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับแล้วตามด้วยหมายเลขโทรศัพท์ของคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ส่งมาเลยนะคะแล้วก็รับไปได้เลยบัตรกำนัน
วันนี้เราให้สองท่านเลย สองรางวัลนะคะ ถูกต้อง สอง
ท่านสองรางวัลท่านละห้าร้อยบาทเป็นบัตรกำนันมูลค่าห้าร้อยจากบิ๊กซีนะจ๊ะ
บอกเลยวันนี้มีหลายเรื่องราวให้ได้สะบัดอย่างถูกใจคุณผู้ชม

มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
อ้าวเรื่องร้อนมาอีกแล้วแม่ค้าปะทะฝีปากเทศกิจเขาห้ามจอดขายริมหาด
แม่ค้าก็สวนกลับเอ๊ะแบบนี้เลือกปฏิบัติหรือเปล่า
ส่วนเรื่องนี้นะคะรายเดอร์เป็นงงค่ะหนุ่มสั่งอาหารปักหมุดผิดบ้าน
โวยใส่รายเดอร์แถมไม่รับไม่จ่ายจ้า
ส่วนเรื่องนี้โอ้ยติดตามมาหลายวันข่าวใหญ่นะฮะ
เรื่องของหลวงปู่แสงหมอปลาครับล่าสุดยอมรับส่งนักข่าวแฝงตัว
และก็ขอขมาหลวงปู่แสงด้วย
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
เอาไปเลยเอาไป
บัตรกำนันมูลค่าห้าร้อยบาทจากบิ๊กซีเอาไปได้เลย
วันนี้เราให้สองรางวัลด้วยกันนะคะสองท่านเพราะฉะนั้น
ให้ส่งเข้ามาค่ะว่าชอบฟังข่าวอันไหน หัวข้อข่าวไหน

ก็เลือกไปเลยแล้วจะถามว่าจะต้องพิมพ์คำว่าอะไร

แฮสแท็กหมายเลขโทรศัพท์ทำให้ถูกกติกา
แล้วคุณจะได้ลุ้นเป็นผู้โชคดีท้ายรายการนะครับ
เรื่องแรกที่ต้องไปติดตามพี่ฝนเป็นข่าวใหญ่

คือถูกตั้งข้อสงสัยเอาไว้ว่า
คลิปที่ออกมา มานำเสนอเนี่ย
มันเป็นคลิปที่แบบว่าตั้งใจหรือเปล่า

เรื่องนี้หมอปลาออกมายอมรับแล้วล่ะครับ

เรื่องของต้นคลิปความยาวประมาณสี่สิบแปดวินาทีเนี่ย

ภาพนี้แหละเป็นภาพที่น่าสนใจ

เป็นภาพหญิงสาวที่ไปก้มกราบหลวงปู่แสง
โดยมีพระอุปถากแล้วก็ลูกศิษย์อีกสองคน
ไอ้ภาพนี้แหละที่เขาตั้งข้อสังเกตว่า
หญิงสาวที่ไปขอพรจากหลวงปู่แสงในคลิปนั้นน่ะ
คล้ายคลึงกับนักข่าวสาวช่องหนึ่งที่ไปร่วมทำข่าวนี้
แล้วมีข่าวว่าไปแสดงกิริยาท่าทางที่ไม่เหมาะสมไงพี่ฝน

ให้มันชัดเฮ้ยมันคล้ายกันจริง

ครับก็เลยเกิดข้อสงสัยว่าเอ๊ะมีส่วนรู้เห็นกับหมอปลาด้วยหรือเปล่า
ในการวางแผนเข้าตรวจสอบเรื่องนี้
ซึ่งล่าสุดครับพี่ฝนหมอปลาครับ
ได้ออกมายอมรับแล้วนะครับว่ามีนักข่าวสาวเข้าไปร่วมพิสูจน์จริง
เพราะว่ามีคนร้องเรียนมาในกรณีที่หลวงปู่แสงเนี่ย
เรื่องของการที่มีศรีกาเข้าไปพบแบบนี้นะ

แกเลยตั้งใจทำแบบนี้ว่าจะวางแผนกับทีมงานในการเข้าไปพิสูจน์
บอกว่าครั้งแรกมีทนายความแฝงตัวเข้าไปในวัด
พร้อมกับหญิงสาวสองคนเมื่อต้นเดือนเมษายน
อีกครั้งหนึ่งครั้งที่สองเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคม
ก็มีทนายความแล้วก็หญิงสาวคนเดิมไปด้วย
ซึ่งในครั้งนั้นนะครับมีนักข่าวสาวร่วมเดินทางไปที่วัดด้วย

ซึ่งยืนยันว่าต้นสังกัดของนักข่าวนั้นไม่มีส่วนรู้เห็นด้วย
แล้วก็ไม่ได้มีการจัดฉากนั่นคือสิ่งที่หมอปลาก็ยังยืนยันอยู่นะ ค่ะ
ไปลองฟังเสียงหมอปลาเขาพูดเรื่องนี้หน่อยครับ
พฤติกรรมอย่างแหล่งข่าวพูด แต่พอเราก็ไม่ได้ข้อมูลอะไร เพราะเรากลัวว่าพอมีการเอาไปให้กับนักข่าวเนี่ย เรากลัวว่ามันจะพลาด เพราะไม่มีคลิปไม่มีหลักฐาน เราก็เลยส่งทีมไปรอบที่สอง ซึ่งรอบที่สองเนี่ยไอ้น้องสองคนนั้นมันกลัว ผมก็เลย ให้เจ้าแคทนี่แหละครับมันไปเป็นเพื่อน
ให้เจ้าแคทมาเป็นเพื่อนนะแต่จังหวะที่พอไปถึงเนี่ย
เขากลับเรียกเจ้าแคทเข้าไปเขาไม่แต่เขาไม่เรียกไอ้สองคนก่อนให้เข้าไป
แคทก็เลยเข้าไปซึ่งในวันที่ลงพื้นที่เนี่ย
ไอ้แคทเนี่ยมันก็ยังไม่รู้ว่ามันต้องทำอะไร
แค่เราบอกให้เจ้าแคทเนี่ยไปเป็นเพื่อนน้องทนายสองคนนั้น
บางคนบอกว่าออกมาแก้ตัวหรือเปล่าหรือว่าแฉ ที่พูดเนี่ยความจริงหรือเปล่า
อันนี้คือพูดความจริงจะพูดความจริงก็ผมบอกว่าทุกอย่างมันมีหลักฐานแล้ว
ผมไม่ได้มาจัดฉาก อืม

ก่อนหน้านี้นะครับทั้งหมอปลาและคุณน้ำฟ้าภรรยาของหมอปลาเนี่ย
ก็ได้ออกมาขอโทษนะและยอมรับว่าผิดพลาดไปที่ไม่รู้เรื่องอาการป่วยของหลวงปู่แสงมาก่อน
แล้วพวกเขาเองก็ขอน้องรับกรรมแล้วก็ขอโทษกับพฤติกรรม
แต่ไม่ได้ก้าวร้าวหลวงปู่นะที่เขาบอกว่ามีเสียงดังโวยวายนั่นน่ะ
ในช่วงนั้นหมอปลายืนยันว่าไอ้ที่โวยวายโวยวายเนี่ย
เป็นการโวยวายใส่พระลูกศิษย์
แล้วตอนที่ขอโทษเนี่ยคุณน้ำฟ้านะขออนุญาตนะ
เสียงเธอสั่นแล้วน้ำตาคลอเลยนะ
อย่างนี้ละกันครับคุณผู้ชมหมอปลายังขอโทษแทนผู้เสียหายบางคนด้วยนะ
ที่ส่งเรื่องมาร้องเรียนเพราะว่าไม่รู้ว่า
หลวงปู่เนี่ยท่านป่วยเป็นอัลไซเมอร์

อย่างนี้ละถึงแม้ว่าจะโดนกระแสตีกลับ
แต่ตัวหมอปลาเองก็ยืนยันว่าจะเดินหน้าตรวจสอบร้องเรียน
เรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและส่วนรวมต่อไป

ก็ได้โทรศัพท์ไปขอโทษกับ
นางสุรภาอาริราชซึ่งเป็นเหรนของหลวงปู่แสงด้วยนะ

ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไม่ได้ออกมาทางหน้าสื่อหลายช่องด้วยนะ

แล้วก็แสดงกริยาที่ไม่เหมาะสมต่อหน้าหลวงปู่ด้วย
คือแม้ว่าเธอจะรู้สึกว่าทั้งหมอปลาและคุณน้ำฟ้าเนี่ย
ไม่ค่อยจริงใจก็ตามแต่ก็ยังคงให้อภัยกัน

ก็ขอให้ให้อภัยกันจะได้ไม่ติดค้างกัน
แต่อย่างนี้ครับพี่ฝนเห็นบอกว่าล่าสุด
ล่าสุด ใช่เขาทำพิธีขอขมานะคะ หมอปลาเขาทำพิธีขอขมา
ซึ่งเขาทำต่อหน้ารูปหลวงปู่นะ
ยังไม่ได้เข้าไปหาหลวงปู่เพราะว่า
ยังไม่สบายใจลูกศิษย์เขายังไม่อนุญาต ไปหานะคะ
เดี๋ยวเราไปดูภาพกันค่ะ
ที่บ้านของนายจิรพันธ์เพชรขาวนะคะหรือว่าหมอปลาค่ะ
มือปราบสัมภเวษีเนี่ยที่อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี
พร้อมกับนายไพรวันนะคะ แล้วก็นายสมปองนะคะ
ด้วยทีมงานหมอปลาไปด้วย นี่อดีตพระภัยวันแล้วก็อดีตพระสมปอง
ใช่ค่ะท่านได้ก็จะจัดเตรียมพิธีนะคะเตรียมแบบดอกไม้ธูปเทียนแพ
สำหรับการขอขมาหลวงปู่แสงนะคะ
จากเดิมที่กำหนดไว้ สิบสองนาฬิกาตอนเที่ยง เลื่อนเป็น สิบสามนาฬิกา
เพราะภาพของหลวงปู่ที่สั่งไว้เนี่ยคือแห้งไม่ทัน
งานด่วน งานเร่งมากงานงานร้อนค่ะงานร้อน
กระทั่งถึงเวลานะคะคืออดีตพระภัยวันแล้วก็อดีตพระสมปอง

ท่านก็ได้เป็นผู้กล่าวนำขอขมาต่อหน้ารูปหลวงปู่แสงนะคะ
โดยมีหมอปลาภรรยาหมอปลาแล้วก็ทนายภัยศาลนะคะ
แล้วก็ นายกัณรัตน์นะคะพงไพบูลเวศหรือว่ากันจอมพลังเนี่ยก็กล่าวตาม
ก่อนที่จะก้มลงกราบรูปของหลวงปู่แสงสามครั้งนะคะ
ยกพานทูบเทียนแพรวางที่รูปหน้าหน้าหลวงปู่

นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ

ไม่อยากปะทะกับลูกศิษย์ของหลวงปู่แสงที่ไม่ต้องการให้หมอปลาเนี่ยไปที่วัดแต่ว่าหากลูกศิษย์ยินยอมให้ไปขอคำมาได้ตัวเองก็พร้อมที่จะลงพื้นที่ทันทีการขอคำมาวันนี้เนี่ยก็บอกว่าทำด้วยใจจริงที่ตัวเองเนี่ยผิดพลาดไปคิดตื้นไปว่าพระป่วยนี้ต้องรักษานะคะภาพใดคำพูดใดที่ไม่เหมาะสม

ผู้สื่อข่าวดังกล่าวและก็สื่อมวลชนไม่ได้รู้เรื่องด้วย อะ ยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียวประมาณนี้ หลังที่เขาทราบว่าผู้สื่อข่าวนี้ถูกไล่ออก จึงตัดสินใจนะคะโทรไปหาผู้บริหารแต่ผู้บริหารกลับไม่รับฟัง อะ เขาก็เลยบอกว่าจากนี้ไปก็ไม่ขอทำงานกับช่องดังกล่าวอีกต่อไป หมอปลาเขาพหมอปลายืนยันอย่างนั้น นะ อืมอืม ครับ หมอปลาเขาบอกเองนะูดเองนะคะแล้วก็บอกว่าบทลงโทษนักข่าวเนี่ย ที่แบบไล่ออกใช่ไหม เขาบอกว่ารุนแรงเกินไปนะคะตัวเองเนี่ยยอมรับผิด อืม อืมเอา
แต่เพียงผู้เดียวนะคะหมอปลายืนยันค่ะก็จะเดินหน้าปราบพระอรัชชีต่อไปแต่ต้องปรับยุทธวิธีใหม่เพราะว่าข่าวเนี้ยมันก็เป็นบทเรียนให้หลายหลายภาคส่วนจริงนะที่ถ้าเห็นอะไรที่มันผิดที่มันไม่ควรก็ควรต้องแก้ไขใช่ค่ะแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างที่ฝนมองนะคะว่าบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่ส
ข้อมูลให้รอบด้านมันเป็นสิ่งที่สำคัญจริง ครับ ใช่ค่ะต้องพิจารณาหลายๆด้าน
อะการมีปากมีเสียงกันระหว่างแม่ค้าพ่อค้ากับเจ้าหน้าที่รัฐก็คือเทศกิจมีให้เห็นอยู่ทั่วจริง

แม่ค้าเขาสงสัยว่าตรงนี้ทำไมถึงขายไม่ได้
แล้วตรงนี้ห้ามขายมันเป็นเขตอะไรไม่ใช่เขตนาจอมเทียนเหรอ
อ่าแล้วทำไมมันตรงนี้ไม่ได้ล่ะตอนเช้าเนี่ย
เนี่ยมันกี่โมงเนี่ยสิบเอ็ดโมงยี่สิบเอ็ดเอง แล้วคุณจะให้มาขายแค่ อธิบายให้
เฉพาะสี่โมงเย็นเหรอ ว่า แค่ มันจอดแช่ไม่ได้หรือไง คือเทศกิจมาต้องวิ่งหนี
เฉพาะชุดนี้มาชุดอื่นมาไม่ต้องวิ่งหนี คุณใช่ไหมคนคนนี้ใช่ป่ะ
ที่ว่ามาเก็บเงินคราวที่แล้วเนี่ยหนึ่งร้อยบาทแม้แต่หนึ่งร้อยบาทครั้ง
ครั้งที่แล้วก็มาเก็บครั้งนี้อีก ครั้งไหน ครั้งนี้อีก
มันกำกำลังและกำลังและโอ้โหคือฟังไปแล้วเนี่ย
มันชักจะหลายประเด็นนะอย่างแรกคือตรงนี้ขายได้ไหม ค่ะอ่า
อย่างที่สองเฮ้ยมีการเก็บเงินเหรอ ไอ้นี่เรื่องใหญ่นะ มีการเก็บเงิน
แล้วก็ช่วงเวลาขายได้ช่วงไหนแน่นอน อะงี้ครับ
นี่คือการถ่ายคลิปเอาไว้เจ้าหน้าที่เทศกิจเขามาปฏิบัติหน้าที่นะ
ก็ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่รัฐเขาก็ทำหน้าที่ของเขาก็คือผลักดัน
บอกแม่ค้าพ่อค้าว่าเนี่ยตรงนี้ที่จอดรถจักรยายนพ่วงข้างขายของให้กับนักท่องเที่ยวตรงนี้เนี่ย
ไม่ได้ ตรงนี้คือบริเวณชายหาดนาจอมเทียนตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบ
จังหวัดชนบุรีแม่ค้าเขาก็สวนกลับทำไมจะจอดไม่ได้อะ
ที่บริเวณอื่นก็ยังจอดได้เลยแบบนี้เลือกปฏิบัติหรือเปล่า
แถมพูดเรื่องงานเก็บเงิน แม่ค้าเขาพูดนะผมไม่ได้พูด อ่า
อย่างนี้ละกันครับทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะ
แล้วก็พบว่าจุดตรงนี้บริเวณตรงนี้
ตรงนี้เนี่ยมีการถมทรายสร้างเป็นชายหาดของกรมเจ้าท่า
เพื่ออะไรให้เป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์
อย่างนี้ พ่อค้าแม่ค้าเขาก็มาขายของกันตรงนี้
ถ้าเคยไปนะจะมีพ่อค้าแม่ค้าเขามาขายของกันเป็นจำนวนมาก
แล้วเจ้าหน้าที่เทศกิจเนี่ยที่ตำบลนาจอมเทียนเขาก็ได้ออกกฎนะ
ออกกฎว่าห้ามมาจอดขายของตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
โอ้โหแต่ถ้าหลังสี่โมงเย็นสามารถเข้าไปจอดขายของได้
ก็ไปถามนางสาวนิสาพึ่งชำซึ่งเป็นแม่ค้าส้มตำ
คนที่โพสต์คลิปนั่นแหละที่มีปากเสียงกับเจ้าหน้าที่เทศกิจนะพี่ฝน

เธอบอกอย่างนี้ครับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นตัวเธอก็ถามเทศกิจว่าจอดได้ไหม ก็เธอก็ยืนยันนะว่าบอกว่า ค่ะ

ว่าจอดได้แต่ต้องเคลื่อนไปในที่ที่ให้จอด แต่ตัวเธอเนี่ยไม่ตัวเธอเนี่ยไม่เคลื่อนไปเพราะไม่รู้เอาตรงไหนล่ะที่จะให้จอดก็ไม่ได้บอกให้มันชัดเจนนี่นะ ค่ะ

อย่างนี้ก็เลยมีเรื่องที่เข้าใจผิดกันตัวแม่ค้าก็ยืนยันว่าไอ้ที่คุยไปวันนั้นน่ะ
เข้าใจมันเป็นเรื่องของอารมณ์แล้วก็เรื่องของการเข้าใจผิดซึ่งกันและกันครับ

แล้วไปถามทางภาครัฐเอ๊ะวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
ไปถามคนนี้ครับพี่ฝนครับนายอเนกชาติเชื้อเจ้าหน้าที่พนักงานเทศกิจ
ปฏิบัติงานเทศบาลตำบลนาจอมเทียนบอกว่า

คุณนักข่าวเข้าใจผิดกันทั้งหมดนั่นแหละ

ตัวเขาเองก็กำชับพนักงานทุกคนให้พูดจาสุภาพและฝากไปถึงพ่อค้าแม่ค้าด้วยว่า
ช่วงเช้าแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น

ใช่ครับเพราะอยากจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเขามาจอดรถ
แล้วอย่างนี้หลังจากสี่โมงเย็นโอเคถ้ามีพื้นที่ว่างจอดได้จอดขายของได้สบาย
จำไว้เรื่องของเวลากับสถานที่เป็นแบบนี้นะครับ

และแน่นอนฮะส่วนเรื่องของการเก็บเงินเนี่ยที่มีการพูดในกงในคลิปเนี่ย
ตัวเจ้าหน้าที่นายอเนกยืนยันว่าไม่มี

ถ้าจะมีเก็บงงเก็บเงินก็คงจะเป็นพวกผู้ประกอบการเข้ามาเก็บเงินกันเองหรือเปล่า
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่อย่างแน่นอนครับ
ก็ยืนยันว่าคลิปนี้เป็นเรื่องของการเข้าใจผิด
แล้วก็ต้องให้ความยุติธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะ

ดูที่เวลาแล้วกันนะคะว่าตั้งแต่แปดโมงถึงสิบหกนาฬิกา
หกนาฬิกาหรือสี่โมงเย็นนะคะหลังจากนั้นก็คือมาขายได้ตามปกติ

ก็คือตำเบาก็ได้นะ

ก็โทรสั่งอาหารโทรสั่งอาหารแต่ว่าปักหมุดผิดบ้าน

จะบอกให้รู้ได้ยังไงอะ อ้าวหนูอะหนูมาตาม
หมดพี่หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน เออ แล้วพี่
มาพึ่งขึ้นมึงขึ้นกูกับหนูทำไม อะไรของมึงเนี่ยก็ก็คนไม่
รู้แล้วจะให้รู้ ไม่ใช่แล้วรายเดอร์จะรู้ไหมหมุดมันตกตรงนั้นนะพี่ แล้วพี่มาขึ้นมึงขึ้นกูกับหนูทำไม
แล้วมึงยังไงเนี่ยกูไม่แดกแล้วข้าวเอากลับไปเลย เอากลับไป เอาพี่ต้องจ่ายดิ
เป็นเงินสดนะพี่ ไม่จ่ายหรอกก็เจอแบบนี้จะจ่ายทำไมอะมามามาไปยืนอย่างนี้ ยืนอะไรอะหนูก็ถามดีๆอะ มีสิทธิ์

ถ้าพี่บอกไม่รู้หนูก็บอกหนูไม่รู้เหมือนกัน
แทนที่บอกเออน้อง น้องลองหาไปตรงนี้ที่ตรงนี้สิ
เพราะว่าหมุดมันตกตรงนั้นมันไม่รู้แล้วแล้วถ้าเกิดพี่บอกไม่รู้แล้วหนูจะรู้ได้ยังไง
อะ ไม่เถียงครับ

ขอแจ้งความแล้วกันนะคะ ไปเลยครับ

ใจความได้ประมาณว่ารายเดอร์นี้มาส่งช้าแล้วก็เขาจะไม่ยอมรับของ
แล้วก็ไม่จ่ายเงินไม่จ่ายเงินไม่กินนะคะ
เดอร์ก็อธิบายว่าเนี่ยก็พี่ปากหมุดผิดบ้านแล้วจะหาเจอได้ยังไง
ซึ่งมันก็มีเหตุผลกันทั้งสองฝ่ายแต่ผลว่าต้องค่อยพูดค่อยจานะคะ
บอกว่าแหมปักหมุดไม่ตรงบ้านหานานกว่าจะเจอพอเจอก็ไม่จ่าย

แล้วก็นำข้อความของรายเดอร์มาโพสต์ต่อว่างานนี้โอ้โหวิ่งงานก็ยากอยู่แล้ว

ยังจะมาเจออะไรแบบนี้อีกวิ่งหาบ้านจนเจอแต่ไม่จ่ายตังค์

นี่จริงแล้วเขาบอกว่าก็โทรคุยคุยกับเมียแล้วนะ

ซึ่งเมียก็ปักหมุดไม่ตรงไงแค่โทรถามที่เมียเมียก็วีนใส่แล้ว
เหมือนประมาณว่าพูดเสียงดังใส่ก่อน

พอมาเจอผัวก็โอ้โหทั้งผัวทั้งเมียอันนี้เขาลงไว้นะ

อายุสี่สิบเอ็ดปีเขาก็เล่าว่าลูกค้ารายนี้สั่งอาหารมา เป็นเงินประมาณร้อยยี่สิบกว่าบาทนะคะ
แล้วก็ปักหมุดไปที่บ้านอีกหลังนึง
เธอก็ขี่รถหาประมาณสิบนาทีแต่ก็ไม่เจอ
ก็เลยโทรหาก่อนที่จะถูกภรรยาของหนุ่มคนนี้ต่อว่า
แล้วก็พอมาถึงปุ๊บก็ไม่รับอาหารไม่จ่ายตังค์เพราะว่ารอนาน
ทำให้เธอต้องรับผิดชอบเองค่ะ โอ้โห
ขณะที่ชาวบ้านเขาก็บอกว่าอุ๊ยจริงแล้วอะ
ทัวร์ไปลงแว่นชายแว่นดำหมดแล้วนะ
ซึ่งมันก็ยังมีอีกหลายข้อมูลเหมือนกัน
ผมว่าเดี๋ยวลองไปลองฟังเสียงของรายเดอร์เขาเล่าเรื่องนี้หน่อยนะฮะ

ใช่ไปตามหมุดแล้วก็มัน

เราก็วนวนหาวนหาคือวนหาสองสามรอบเนี่ยมัน
คือถ้าสมมุติมันไม่ได้เราก็ต้องตั้งหลัก
ตั้งหลักมาเริ่มใหม่เริ่มใหม่ประมาณสองร้อยเมตรอะไรแบบเนี้ย
แล้วเนี่ยมันไปตกตรงตรงบ้านบ้านที่ไม่ใช่บ้านเขาหมดอะเราจะโดนผู้หญิง
ผู้หญิงอะวีนใส่ก่อนแล้วก็บอกว่าไม่รับแล้วไม่กินแล้ว
คือพอเขาวีนเสร็จเราก็บอกว่าพี่อย่าวีนสิพี่บอกหนูดีดี
พี่จะวีนใส่หนูได้ยังไงเราพูดกับเขาอย่างนี้
เขาบอกว่ามาไม่ถูกก็ไม่กินแล้วไม่รับแล้วเขาก็วางสายไป โอ้
ก็โวยวายขนาดนี้นะคะตอนนี้ทัวร์ไปลงที่บ้านของ
ชายหนุ่มคนนี้ เรียบร้อยแล้ว อ่าแล้วก็ชาวเน็ตเขาบอกว่า โอ้ ยทัวร์ไป ลงอีกแล้ว
ถ้าอยากจะกินไวอะนะทีหลังก็ปักหมุดให้มันตรงอ่า ยังไง
มันก็จริงอะนะถ้าอยากจะให้แบบเขาไปส่งถึงที่มีอีกเหรอครับ
เขาบอกว่าถ้าโวยแบบนี้เดี๋ยวก็เอาอาหารของพระบิดาให้กินหรอก
พี่ฝน อุตส่าห์ไม่เล่าถึงข่าวนี้แล้ว โอ้อันนี้เขาเขียนมา
หลอกหลอนทั้งอาทิตย์เลยอะ เออก็ก็ยังไงก็ใจเย็นนิดนึงนะคะ
ทีมข่าวก็สอบถามไปแล้วก็เห็นข้อความที่แฟนหนุ่มอุ้ยเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันนะ
เออเขาก็พิมพ์ตอบคนที่แสดงความคิดเห็นเหมือนกันนะ
บอกว่ายังไง บอกว่าเธอเป็นคนกดสั่งเองแหละ
เป็นคนสนทนากับรายเดอร์คนแรก อืม
ที่ถามว่าค่าอาหารน่ะจ่ายหรือยังเขาบอกอ๋อไม่จ่ายเรามี เหตุผลที่ไม่ จ่าย โอ้ นี่
แล้วก็ไม่รับอาหารด้วย โอ้ก็เหมือนกับว่าไปคอมเมนต์ต่อในโซเชียล
นะว่ามีเหตุผลที่ไม่จ่ายอะไรยังไง
เอางี้ละกันก็ไม่ได้มาเข้าข้างฝ่ายไหนนะ
คือการสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันอย่างแรกเลยนะตรวจสอบก่อน
ใช่ ว่าจุดหมายปลายทางที่ให้ไปส่งมันถูกหรือเปล่า
บ่อยครั้งที่มันแบบว่าไปจุดอื่นก็มีเหมือนกัน ซึ่งมันอาจจะใกล้เคียงกัน
แต่อย่างนี้ถ้าคุณรู้แล้วเนี่ยคุณอาจจะต้องพิมพ์บอกต่ออีกนิดนึง
ว่ามันอาจจะเป็นบ้านใกล้เคียงคุณลองโทรมาไหมแล้วพูดคุยกันดีด้วยเหตุผล
ใจเย็นนิดนึงเดี๋ยวก็ได้กินอาหารอร่อย
และเข้าใจรายเดอร์ว่ามันหายาก
เดี๋ยวให้กินอาหารพระบิดา ไม่เอาไม่เอา
มาดูเรื่องนี้กันบ้างครับส่วนใหญ่แท็กซี่เนี่ยมักเวลามีปัญหาได้
จริงผมจะบอกไว้ก่อนแท็กซี่ดีมีเยอะแต่ปัญหาที่จะให้ดูเนี่ย
ซี่บางครั้งทะเลาะกับ ผู้โดยสารบ้าง แต่เนี่ยที่จะให้ดูเป็นศึกระหว่างแท็กซี่กับแท็กซี่ครับ ค่ะ

จอดรถขวาง เอา มาส่งคนแล้วมามาถ่ายรูปผมทำไม
เอาเอาแย่งแย่งชิงมือถือกู แย่งชิงมือถือกู

แย่งชิงมือถือกู ก่อนแล้วเนี่ย แย่งชิงมือถือกู

แย่งชิงมือถือกูแย่งชิงมือถือกู

แย่งชิงมือถือกู แย่งชิงมือถือกู

ฝั่งหนึ่งก็บอกแย่งชิงมือถือ

อารมณ์แบบนั้นสองฝั่งต่างมีอารมณ์ทั้งคู่
เริ่มต้นอย่างนี้ คนที่ถ่ายคลิปคือแท็กซี่ ไปถ่ายแท็กซี่คันนี้ ค่ะ

คันนี้คือประมาณว่าแท็กซี่คันนี้เขาไม่ได้รับผู้โดยสาร

เขาบอกประมาณว่าก็เพิ่งจะมาส่งผู้โดยสาร

แต่แท็กซี่คันที่เขาถือโทรศัพท์มือถือไปถ่ายคลิปเขาเนี่ย
มองว่าเอ๊ะถ้าไม่รับผู้โดยสารเดี๋ยวแท็กซี่เขาจะเสียชื่อหมด
ทำเสียชื่อเสียงแท็กซี่ด้วยกัน
อะไรประมาณนั้นก็เลยเกิดเรื่องถกเถียงกัน
โอ้โหกลายว่าเป็นเรื่องเป็นราวเพราะอะไร

แต่พอหลังจากมีการกระทบกระทั่งวางมวยกันแล้ว
ก็มีการบาดเจ็บเห็นบอกว่าเลือดไหลกันเลยทีเดียวเชียว
เอางี้ละกันครับก็ฝากเตือนกันไว้นะ
ว่าจะทะเลาะกันเรื่องอะไรผมเข้าใจหมดแหละทั้งสองฝั่งนะ
แต่อย่างนี้คุยกันด้วยเหตุและผลครับ

เพราะสุดท้ายแล้วพอมันมีการบาดเจ็บ

ใช่ค่ะคือเจ็บตัวด้วยเสียเงินด้วย

เย็บแล้วมันแตกขึ้นมาก็เย็บอีก อ่าค่ะ

อาการ หลับในเนี่ยไม่ได้เกิดเฉพาะรถยนต์เท่านั้นนะ
มอเตอร์ไซค์ก็หลับในได้ค่ะ โอ้

พี่ฝนอย่าบอกนะมอเตอร์ไซคันนี้เขาหลับใน
ใช่ค่ะมอเตอร์ไซค์หลับในค่ะ
ครั้งนี้นะผู้ขี่จักรยานยนต์เขาได้ออกมายอมรับแล้ว

เขาทำงานสองที่ทั้งตอนกลางวันตอนกลางคืน

เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะแบบอาการแบบเบลอ
ลืมตาปกตินะแต่คิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้
แล้วก็มันเหมือนกับว่าควบคุมไม่ได้ควบคุมตัวเองไม่ได้
รู้สึกตัวอีกทีนึงไปนอนอยู่บนถนนแล้ว
ฝากเตือนกันนะ อ่าการหลับในแบบนี้มันก็อันตราย
เพราะฉะนั้นก็พักผ่อนหน่อยนะคะพักผ่อนหน่อย
ถ้าหลับในเดี๋ยวระวังจะหลับยาว
ไปดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าไฟแดงยังไงซะเราก็ต้องหยุดถูกไหม ใช่ค่ะ
ขณะเดียวกันถ้าไฟเขียวเอาจริงขอให้ดูก่อน

ค่ะ โอ้โห มันเป็นไปไม่ได้เลยครับที่ทั้งสองฝั่งจะเป็นไฟเขียวถูกไหม ค่ะ

ในเมื่อฝั่งหนึ่งมันตรงได้อีกฝั่งหนึ่งเลี้ยวมาแบบนี้ได้

ถ้าฝั่งที่เรามองเห็นเป็นเขียวก็คือว่าฝั่งทางมอเตอร์ไซค์ไฟเขียว

ส่วนฝั่งที่เป็นรถกระบาดที่ขับมาแน่นอนต้องเป็นไฟแดง

แบบนี้ฝ่าไฟแดงมาครับ
แล้วเกิดเป็นอุบัติเหตุแบบนี้ก็เลยต้องมาฝากเตือนกันนะครับว่าอย่าทำเลย

อะฝากกันอีกทีหนึ่งก็คือเรื่องของไฟ

ไม่งั้นถ้าไปเจอลักษณะแบบนี้มันจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ
แล้วบางคนคิดว่าตัวเองมาถูกทางก็เลยไม่ยอมไม่ยอมเบาด้วย
เราก็ต้องเบานิดนึงนะเพราะถ้าเกิดอะไรมาไม่คุ้ม
ถ้อยทีถ้อยอาศัยและมีน้ำใจกันบนท้องถนนนะครับ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
ถือมีดดาบค่ะมีดดาบอย่างยาวเลย
ขี่จักรยานยนต์ประกบผู้เสียหาย ดักปล้นค่ะ

ปล้นหมวกกันน็อก
นี่เลยหมวกกันน็อกก็ปล้นเนี่ยแล้ว โอ้โหเนี่ย หมวกกันน็อกเนี่ยนะ ยังไง
ลเมืองดีขี่รถผ่านมาแล้วก็ถ่ายเหตุการณ์ไว้ได้พอดีค่ะ
เป็นนาทีที่ชายวัยรุ่นหนุ่มสองคนนะคะวัยรุ่นแล้วยังจะหนุ่มอีกนะ
หมวกกันน็อกเนี่ย นั่งซ้อนท้ายกันมาจอดประกบจักรยานยนต์
ของชายผู้เสียหายเนี่ยโดยซ่อนมีดดาบเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรอะจี้ไปที่ผู้เสียหาย
นี่ คือบังคับให้จอดรถ นี่ บังคับเลยบอกว่าส่งหมวกกันน็อกมาเดี๋ยวนี้อ่า
อีกฝ่ายมาคนเดียวก็เอาอยากได้ก็เอาไป
แล้วเห็นมีอาวุธอะ เขาก็ต้องยอมก่อน ถอดให้เลย ถอดให้โดยดี
เพราะเรามองว่าไม่คุ้ม
แต่เรื่องของเรื่องเนี่ยมันต้องมีมากกว่านั้นหรือเปล่า
อันนี้อันนี้ตั้งข้อสังเกตก่อนนะเพราะว่าอะไรการที่เอาหมวกกันน็อกของเขาไป
มันลักษณะคล้ายกับพวกที่แบบ ชิงปล้นหัวเข็มขัดพี่ฝน
พวกหัวเข็มขัดที่มันมีสัญลักษณ์สถาบัน

อ๋อเพราะว่าชายสองคนนั้นเขาก็มีหมวกกันน็อกอยู่แล้วนะ

แบบนี้ไปเนี่ยมันมีสัญลักษณ์อะไรที่มันบ่งบอกถึงเรื่องของ พวกที่แบบคลั่งสถาบัน
พวกที่แบบอยู่กันเป็นกลุ่มกับสถาบัน
แล้วมองว่าถ้าไปเอาของเขาของสถาบันนั้นสถาบันนี้
มันเหมือนกับว่าเท่มันเหมือนกับว่าเหมือนเป็นการทำแล้ว
มันมีเหมือนกันนะพี่ฝน ค่ะแต่ว่ามันไม่เท่นะคะอย่าทำเลยนะคะ
สุดท้ายแบบนี้ต้องฝากไปยังเจ้าหน้าที่นะ
ไปถึงถ้าหากว่าเป็นเรื่องของสถาบันจริง

เหตุการณ์รุนแรงมันจะได้ไม่เกิดขึ้นนะครับ

เรื่องของการขโมยยังไม่หมดพี่ฝน

วันนี้ไม่ได้ขโมยแค่เงินแล้วนะครับ

วิ่งราวข้าวแกงครับคุณผู้ชมครับ

พลเมืองดีครับเขาขับมอเตอร์ไซค์เพื่อตามผู้ก่อเหตุ

ใช่ครับขโมยไปแล้วก่อเหตุไปแล้ว
พลเมืองดีเนี่ยครับเขาก็บิดมอเตอร์ไซค์ตาม

เพื่อที่จะตามให้ได้ว่าผู้ก่อเหตุเขาขับไปจนถึงตรงไหน

โอ้โหมันก็ถือว่าเป็นการขโมยนะพี่ฝนนะ
เนี่ยขับไปเรื่อยจนถึงตรงนี้นี่แหละครับ

ที่บริเวณริมถนนอูทองจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

คนที่เขาขโมยเหมือนถอดใจ
เนี่ยจังหวะมันดักหน้าได้อะ ค่ะ
โยนถุงข้าวแกงทิ้งเลย
แล้วก็บิดหนีไป ไม่กินก็ได้

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่นะครับ
ไปสอบถามคุณธัญรัฐวิชัดเจ้าของร้าน

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีสามีภรรยาคู่หนึ่ง

ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าร้าน แล้วสั่งอาหาร ค่ะ
ซึ่งพี่สาวของเธอพี่สาวเจ้าของร้านเนี่ยก็ตักให้ปกติ

ตัวภรรยาเนี่ยเดินออกไปก่อน
พอพี่สาวส่งอาหารและคิดเงินให้จำนวนสี่ร้อยบาท

ข้าวแกงสี่ร้อยบาทแสดงว่าสั่งเยอะ
ตัวสามีเนี่ยก็บอกว่าอะเดี๋ยวรอภรรยาก่อนเดี๋ยวจะจ่ายให้

แล้วเขาก็หยิบอาหารไปก่อนหยิบอาหารไปใส่มือไปก่อน

แกเร่งเครื่องรถยนต์เนี่ยนะไม่ใช่เร่งเครื่องรถมอเตอร์ไซค์
ไปรับภรรยาแล้วก็ขับขี่หลบหนีไปเลยครับพี่ฝนครับ
ก็คือมาสั่งมาสั่งแล้วก็ขับหนีไปเลยไม่จ่ายเงิน
ใช่แบบนี้เรียกว่าชักดาบเลยแล้วสั่งเยอะตั้งสี่ร้อย
อย่างนี้ลูกค้าคนที่เขารอซื้ออาหารต่อจากสามีภรรยาคู่นั้น
เขาเห็นไงเขาก็เลยขี่รถมอเตอร์ไซค์ไล่ตามไปครับ

จ้องหน้ากันอยู่ว่าทำไมถึงซื้อเยอะ
แล้วจากนั้นพอน้องขับรถตามตามไกลไหมตามไปถึงไหน
ตามไปถึง สะพานใช่ไหมคะ ตามไปถึงบนสะพานนี้แหละค่ะ
ตามไปเรื่อยตามติดเลยค่ะติดตูดเลย
แล้วก็บอกให้มันจอดมันก็ไม่ยอมจอด
มันทำท่าเหมือนมันจะจอดแต่มันก็ไม่จอด
แล้วมันทำอะไรโยนแกง มันโยนแกงลงข้างทางอะค่ะ
แกงแตกไหมครับ แตกค่ะแตกหลายถุงอยู่
ช่วยช่วยตามให้หน่อยอะค่ะเพราะว่าภัยสังคมจริงอะค่ะ
คนอย่างนี้ไม่น่าเอาไว้อะค่ะต้องตามให้ได้ตามให้เจอ
เพราะว่าเขาไม่ได้ทำแค่ครั้งเดียวอะค่ะเขาทำไปทั่วอย่างเงี้ย
ถ้าขืนเราปล่อยเขาไว้เขาก็จะทำไปเรื่อยอะค่ะ
ไม่มีวันจบสิ้นนะคะ
นะไม่งั้นเดี๋ยวจะไปทำอีก
ก็ถ้าทำได้ครั้งหนึ่งก็จะมีครั้งที่สอง สาม สี่ไงคะ

คุณทิติวัฒน์กรึงไกรนะครับคนนี้ฮะ
ที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปเนี่ย
แกบอกว่านี่สังเกตความผิดปกติตั้งแต่แรกแล้ว
ตั้งแต่ช่วงที่แม่ค้าตักอาหารให้ผู้ก่อเหตุ

ดูท่าทางแปลกเขาก็เลยดูท่าแล้ว
อืมเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะมันต้องมีอะไรแน่
กลายเป็นว่าเห็นคู่ภรรยาสามีภรรยาเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์ออกไป

โอ้แสดงว่าเขาก็แบบว่า
สังเกตอยู่แล้วนะคะท่าทางแปลกๆ
ก็คิดแค่ว่าช่วยเขาไว้ก่อน ตอนตอนนั้นไม่ได้มีความรู้สึกว่าจะกลัวจะอะไรครับพี่
เพราะว่าคิดว่ามันคงไม่มีอะไรหรอกก็คิดว่าเราก็ช่วยแค่เราก็
ช่วยเขาไว้ก่อน เพราะมันก็ของซื้อของขายนะครับพี่มันไม่ใช่ ของที่ว่าคนเขาจะขโมยกันได้อะแล้วยิ่งช่วงอย่างนี้ด้วย
แต่ก็ชื่นชมพลเมืองดีนะที่อุตส่าห์ตามไปสุดท้ายได้แกงกลับมาแต่ว่า ก็แตกไปหลายถุง

ไปดูข่าวนี้กันหน่อยนะคะที่จังหวัดเลย อ่า ครับ
หนุ่มขับรถสิบล้อเนี่ยถึงกับร้องเลย

ชีเปลือยนี่เห็นชีเปลือย

โอ้ เจ้าคือใจแท้หัวหน้า
โอ้ยบ่เมายา บ่เมายาก็เมากาวแล้วไปใส่ส่ง
บ่เมายาก็เมากาวแล้วนี่เป็น
ภาษาทางเลยนะ บ่เมายาก็เมากาวนะเนี่ยบ่ใส่ส่งด้วยนะเนี่ย โอ้ย บ่ใส่ส่งคืออะไร

ใส่กางเกง โอ้ย แล้วนี่นี่เห็นบอกว่าหัวหน้าหัวหน้านี่คือยังไงฮะ หัวหน้าหัวหน้าประมาณว่าแบบว่าลูกพี่ลูกพี่โอ้โหแน่นอนมากเลยลูกพี่ประมาณเนี้ย โอ้โหก็ต้องตกใจอะนะ
กล้องหน้ารถบรรทุกนะคะเขาแบบเขาจับภาพได้เห็นผู้ชายนะขี่มอเตอร์ไซค์ตอนแรกเขาก็ไม่
คิดนะว่าไม่ กางเกง คิดว่าใส่กางเกงแล้วก็ไม่ใส่เสื้อ ไม่ใส่อะไรเลย ตอนแรกคิดว่าใส่กางเกง
เข้าไปใกล้โอ้แม่เจ้าล่อนจ้อนเลยจ้ะ
นะคะขี่จักรยานยนต์ท้าแสงแดดอยู่ที่
ถนนถนนสายเลยขอนแก่นนะคะช่วงแยกโคกขมิ้น
อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยจ้า โอ้จังหวัด
จ้าก่อนนำมาโพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ

เอาเอาเอาแต่เห็นแบบนี้แล้วก็ต้องตรวจสอบนิดหน่อยนะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยตอนนี้บอกว่าเชิญตัว
ชายคนในคลิปไปที่โรงพักเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้โหนี่เขาเรียกว่าชีเปลือยกลางเมืองเลยนะ

ผลว่าเขาอาจจะแบบว่าเอ๊ะหนีอะไรมาหรือเปล่า
แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวต้องตรวจสอบว่าเป็นอย่างไรนะครับ
ส่วนเรื่องนี้ครับอุบัติเหตุไปดูกันหน่อย
มีรถกระบะส่งของไม่รู้จะรีบไปไหน

ดูภาพไปเรื่อยนะคุณผู้ชมนะเนี่ยชนข้างหน้าเต็มเลยครับ
กล้องวงจรปิดที่บริเวณสามแยกไฟแดงถนนเพชรเกษม
ตัดถนนคลองใหม่ตะบนคลองใหม่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม

รถกระบะคันสีแดงฮะขับออกมาจากถนนคลองใหม่
เพื่อจะเลี้ยวขวามุ่งหน้าสู่อำเภอสามพราน
จู่มีรถกระบะส่งของ ลักษณะนะครับ
คือถ้าตามในข่าวในข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย
เขาบอกว่ารถกระบะส่งของคันนี้ขับฝ่าไฟแดงมาด้วยความเร็ว
ก็เลยพุ่งชนกับรถกระบะสีแดงอย่างแรง
ก็ถลายไปชนรถคันอื่นที่เขาจอดรอไฟแดงอยู่ด้วย
โอ้โหเหตุการณ์นี้นะครับนายอมรินกิจทวี
คนขับรถกระบะสีแดงอาการสาหัสนะครับ
ร่างติดอยู่ในรถเจ้าหน้าที่ใช้เวลาสิบห้านาที
ในการนำตัวออกมาแต่ว่าต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว
ด้วยนะครับเพราะว่าไปเสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนคนที่อยู่ในรถกระบาดสีขาวคันที่แบบว่าพุ่งมาชนเขานะครับ

หลังจากนี้ครับหากคนขับรถคันดังกล่าว
คันที่ก่อเหตุที่พุ่งชนมาฝ่าไฟแดงมาเนี่ย

ตำรวจก็จะเรียกมาสอบสวนเพื่อดำเนินคดีต่อไป
เนี่ยครับเราฝากเตือนกันจริงนะฮะ
จริงแล้วอุบัติเหตุมันเป็นสิ่งที่มันไม่คาดคิดอะนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือไม่ประมาท

ใช่ค่ะแล้วก็พยายามที่จะแบบเหมือนกับว่า
ระมัดระวังให้มากที่สุดนะคะ

มาดูเรื่องนี้นะคะโอ้น่าสนใจมากเลย
คุณยายวัยแปดสิบปีนะคะ
ก็คือรู้จักกับรอปภมาเป็นสิบปีแล้ว
แล้วก็ให้เขาทำธุรกรรมอะไรให้ตลอดเลย

ให้เขาไปกดตังค์ให้ให้เขาไปทำบัญชีสมุดบัญชี

หายไปเหลืออยู่ติดบัญชีอยู่แค่บาทเดียว
ย ยายแล้วแล้ว

เขามาแกล้งคุยกับยายอยู่ปกติ

ไปแล้ว ไปแล้วเนี่ยพูดด้วยน้ำตานองหน้าสงสารคุณยายมากเลยอะ จริง

ทำกับคุณยายได้ลงคอแล้วเงินเป็นแสนนะครับที่หายไป
คนนี้คือคุณยายสุจินผืนผ้าผืนผานะครับ
คุณยายสุจินผืนผาครับอายุแปดสิบปีครับ
เธอร้องไห้โฮกลางโรงพักที่สภเมืองระยอง
และขอร้องจริงให้คุณตำรวจช่วยตามตัว
นายสุรชาติวงจันทร์รอปภของบริษัทแห่งหนึ่งมาดำเนินคดี
เพราะเมื่อสองเดือนก่อนคุณยายเนี่ยได้ให้นายสุรชาติ
ตอนนั้นให้กดสองหมื่นนายสุรชาติก็ไปกดเงินมาให้นะ
เพราะบัตรที่นำมาคืนมันเป็นธนาคารเดียวกันสีเหมือนกันเลย
ซึ่งไม่ใช่ของคุณยาย ถูกต้องแต่มันคือ
ตอนวันที่สิบสามคือวันนั้นต้องการใช้เงิน
แต่ไม่สามารถกดได้เพราะรหัสมันผิด
อ้าวยังไงทำไมถึงผิด
ก็เลยกลับไปนำสมุดบัญชีมาถอนเงินที่ธนาคาร

ยอดเงินนะจากเดิมที่เคยมีหกแสนบาท

บาทกับอีกยี่สิบสี่สตางค์ โอ้โหเท่านั้นแหละครับคุณยายเข่าซุดเลย ยี่สิบสี่สตางค์
ปรากฏว่าเจ้าของบัตรเป็นชื่อคือนายสุรชาติรอปภ.
โอ้ยที่คุณยายไว้ใจ

เพราะว่ารู้จักกับคนคนนี้มานานกว่าสิบปี
อาศัยอยู่บ้านเช่าติดกันเคยฝากหลานเข้าทำงานด้วย

เนี่ยฮะแล้วล่าสุดเป็นยังไงนายสุรชาติรอปภคนนั้นลาออกไปแล้ว

ลาออกจากงานไปแล้วแล้วก็ย้ายออกจากบ้านเช่าไปประมาณสองเดือนแล้ว

โอ้โหโดยก่อนจะไปนะ

คุณยายโอ้โหเจ็บใจมาก

นายสุรชาติฟังข่าวนี้ดูข่าวนี้อยู่

เพราะเป็นเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตของคุณยาย

แล้วเตรียมที่จะสร้างบ้านอยู่อาศัยในบ้านปลายชีวิต

ทางตำรวจสพเมืองระยองนะครับ
ก็ตรวจทราบว่า นายสุรชาติ

ขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างในการติดตามตัวมาตรวจสอบ
แล้วก็สอบปากคำดำเนินคดีต่อไปครับพี่ฝนครับ

เพราะว่านี่คือเงินทั้งชีวิตของคุณยายเลยนะคะ
คือถ้าเห็นอยู่เห็นข่าวนี้ก็ติดต่อ

แต่บางทีฝากคนนั้นฝากคนนี้

อันนี้อันตรายมากนะคะ
ก็คือใครหยิบบัตรไปก็คือกดได้เลย

ก็ยังไงก็ไว้ใจลูกหลานได้ไหมอะ

มาดูเรื่องนี้เห็นว่าต้องเตือนภัยกันเรื่องของลมพายุ

ตอนนี้ก็แบบว่าลมพายุมาแรงนะคะ
ยังไงก็ระมัดระวังกันด้วย

นิดเดียวเกือบไปแล้วนะคะ
ถ้าพลาดโดนขึ้นมาเนี่ยไม่อยากจะนึกภาพเลย
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเห็นว่ามีลมพายุเนี่ยโหมกระหน่ำเข้ามา
ผู้คนก็เดินไปมาอยู่เต็มไปหมด
พวกคนเขากำลังเดินกลับบ้านกันอะเนาะ
ก็มีหลังคาค่ะหลังคาสังกษีด้วยนะ

แต่ดีนะที่หลบได้ทันนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ประเทศอินเดียนะคะ
ซึ่งเรานำมาเตือนภัยกันให้คุณผู้ชมได้แบบว่าระมัดระวัง

คนเสื้อสีน้ำเงินเนี่ยเสื้อฟ้าเนี่ย

ใช่นี่คือเหมือนกับว่ารอดพ้นจากอันตราย
แต่มันนิดเดียวมันคือเสี้ยววินาทีชีวิตจริงๆ แต่พี่อาร์มเห็นไหมมันมาตรงคนถ่ายคนถ่ายก็สู้มากเลยนะ คนถ่ายก็ไม่หนีนะ ยังไงช่วงนี้ลมแรงก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ คนถ่ายก็ไม่หนีฮะ แปลกจริง
เรื่องเครียดพอแล้วไม่เตือนภัยแล้วเปลี่ยนอารมณ์ดีกว่า ไปดูความน่ารักสดใสของเด็กๆหน่อย อะ ของแบบว่าเขาเรียกว่าแก๊งฟันน้ำนม เออแก๊งฟันน้ำนมซึ่งครั้งแรกในการลองทานทุเรียนด้วย
รสชาติจะเป็นอย่างไรอาการจะเป็นแบบไหน
ติดตามกันเลยนะครับในช่วงของสบัดข่าวเด็ก
ก สบัดข่าว ไอ้เปี๊ยกต้อง
โอ้ย

แต่คำแรกเท่านั้นแหละ ประทับใจไหมแบบนี้
ก็ประทับใจนะคะ เรารู้สึกว่าอุ๊ย เราไม่ถูกแย่งแล้ว
นี่เป็นการกินทุเรียนครั้งแรกของชีวิตของหนูน้อยนะคะ
แต่พอลองนี้คงจะเอียนไปนานนะ
เพราะว่าคำแรกก็คือแวะเลยนะคะ
พอเจอคำแรกนี้โตมาสงสัยจะไม่ชอบทุเรียนไปแล้วมั้ง
แต่จริงแล้วอะตอนเด็กฝนก็เป็นแบบนี้นะ เหรอครับ
ก็คือแบบตอนเด็กมันเหม็นมันไม่ชอบ

ก็ไม่แน่เหมือนกันนะลองดูโตมาแล้วลองกินใหม่เผื่อจะชอบนะ
ครับไปดูความน่ารักของหมาน้อยกับหนูน้อยฟันน้ำนมกันหน่อย
ดูสิว่าเขาทำอะไรกันถึงได้น่ารักขนาดนี้
โอ้โห
ไม่เอาดีกว่าหมาน้อยมาผลักหลังอีก
ประมาณว่าเด็กนี่คือลูกพี่ของหมาน้อย
แล้วหมาน้อยก็ประมาณว่าตีกับลูกพี่ใช่ไหมล่ะ

ปะโถไม่เอาแล้วไปดีกว่า
ลูกหมาบอกเอ้าสู่เขาลูกพี่
ขอบคุณนะครับภาพนี้นะฮะจากติ๊กต๊อกที่ใช้ชื่อว่า
พลันลอยพลอยใสนะจ๊ะ

ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว

ส่งข้อความมาบอกหน่อยนะว่าชอบข่าวไหน
เดี๋ยวท้ายเบรกนี้จะมาหาผู้โชคดีกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แต่ก่อนอื่นอยากจะโชว์เหลือเกิน
มิติใหม่ของการแสดงวิสัยทัศน์ของผู้สมัคร

นโยบายของผู้สมัครทุกท่านที่ฟังแล้ว

จะเข้าใจผ่านความสนุกสนานของรายการเกมโชว์ไง
แล้วพิธีกรใครก็นั่นเอง
โอ้โหนี่ฝีปากกล้ามากนะคะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับผู้สมัครเขาจะได้ฟาดฟันวิสัยทัศน์ผ่านเกมต่างด้วยไง
ไทยรัฐทีวีเรานำเสนอให้รับรองเข้มข้นเข้มข้นเจ้มจ้นพอกับหนวดน้ำเน็กแน่นอน
เวลาหกโมงเย็นตลอดเดือนพฤษภาคม

ได้เวลาที่จะแจกแล้ว
ใครเป็นผู้โชคดีในวันนี้ไปดูกันเลยครับ
เอาครับสองท่านผู้โชคดีครับ คนแรกนะครับ ค่ะ

ข่าวหมอปลาขอขมาหลวงพ่อแสงหรือว่าหลวงปู่แสง
วงเล็บไว้ด้วยนะบอกว่าลูกผู้ชายผิดก็ยอมรับผิด
แกชอบข่าวนี้ทำถูกกติกาก็รับรางวัลไปอีกท่านคุณ
อีกท่านหนึ่งนะครับพี่ฝนครับคุณเปี๊ยก
แกบอกว่าแกชอบข่าวแม่ค้าปะทะเทศกิจครับ

พี่อาร์มว่าคุณเปี๊ยกเนี่ยเป็นเป็นแม่ค้าหรือว่าเป็นเทศกิจ

แต่เรื่องนี้ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยเนาะ ใช่แล้วค่ะ
คุณผู้ชมติดตามมาจนถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับ
ขอบคุณจริงและขอขอบคุณทุกข้อความด้วย
วันนี้เราจะลากันด้วย ใช่ค่ะวันนี้นะคะเราจะลากันด้วย
ภาพสุดยั่วยวนนะคะของเด็กชายค่ะ
น่ารักเนอะ จะน่ารักขนาดไหนนะคะ
ไปดูกันนะคะพวกเราสองคนลาไปก่อนนะคะ
พบกันใหม่นะคะวันเสาร์อาทิตย์หน้านะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
กูมี มี กูมีกูมีรักสิไว้นอนละเองสิ